กราบขอบพระคุณท่านประธานรัฐสภาและสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรตินะครับ
ก็ก่อนที่ผมจะกล่าวสรุปขอบคุณ บรรดาสมาชิกผู้ทรงเกียรติทั้งหลายผมขอพูดในฐานะผมเป็นนายกรัฐมนตรี
ในอดีตและในปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ในช่วงที่เป็นรัฐบาลก่อนหน้านี้รัฐบาลปัจจุบันนะครับ
สิ่งที่ผมอยากกลับเรียนก็คือหลายอย่างที่ฟังในสภา

ไม่ค่อยเห็นชอบกับผมหลายเรื่องเนี่ย
มักจะพูดจาต่างแล้วก็โจมตีผมมาสม่ำเสมอตลอดเวลา
ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับก็เป็นธรรมดา
ผมทราบดีว่าเป็นวิธีการทำงานของท่าน
ไม่เป็นไรครับผมรับได้นะจะเห็นว่าผมก็ยิ้มไปเรื่อย
เพราะผมก็ฟังมาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะทั้งด้านเศรษฐกิจด้านต่างเหล่านี้
ซึ่งทางฝ่ายรัฐบาลก็พยายามจะชี้แจงมีตัวเลขต่างออกมา
ท่านก็ว่าตัวเลขของรัฐบาลไม่จริง จริงจริงแล้วผมถามทางด้านนี้
เขาบอกว่าตัวเลขที่ท่านกล่าวอ้างมาทั้งหมดบิดเบือนหลายประการด้วยกัน
การที่เราจะบอกว่าประเทศเรายากจนประชาชนยากจน
แล้วเราทำให้คนยากจนมากยิ่งขึ้นท่านต้องไปย้อนดูนะครับ
ว่าการขึ้นบัญชี ผมไม่ได้ขึ้นบัญชีเรียกว่าเรียกว่าคนจนท่านเรียกของท่านเอง
ราชการแผ่นดินในการใช้งบประมาณให้ลงตรงถึงพี่น้องประชาชน
ระดับฐานรากเพื่อเขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
เพื่อให้มีอาหารการกินที่เพียงพอแต่คงไม่ถึงขนาดที่จะไป
ผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์อะไรเหล่านี้ได้นะครับ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของหนี้ครัวเรือนที่มีทั้งหนี้ที่มีมูลค่า
และหนี้ที่ไม่มีมูลค่ารัฐบาลพยายามจะแก้ไขปัญหา
เหล่านี้ทุกมิตินะครับทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไป
วันนี้ตัวเลขท่านบอกว่ามันจนมากขึ้นตัวเลขครั้งแรกที่ออกมานั้น
มันก็ตัวเลขที่ส่งกันมาจากรัฐบาลก่อนก่อนนะครับ
แต่ไม่เคยได้ได้คัดแยกออกมารัฐบาลจำเป็นต้องแยกออกมา
ผู้มีรายได้ต่ำกว่าแสนต่ำกว่าสามแสนต่ำกว่าต่าง
มันก็ต้องมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะเดี๋ยวก็ต้องมีเพิ่มขึ้นอีกแล้วครับ
รัฐบาลก็จะมีมาตรการคนดูแลคนที่มีรายได้ที่แตกต่างกันออกไปอีก
นั่นคือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจฐานราก นะโดยเฉพาะยิ่งให้เขามี การดำรงชีวิตที่ดี
มีอาหารการกินที่เพียงพอ นะคงไม่ไม่ใช่ไปร่ำรวยอะไรหรอกนะครับ
แต่เขาก็ต้องร่วมมือกันกับรัฐบาลในโครงการต่างนะครับ
ในเรื่องของปรับเปลี่ยนตัวเองในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการทำการเกษตรต่าง
ใช้พื้นที่ให้เหมาะสมนะครับคำนึงถึงการตลาด
สิ่งเหล่านี้ไม่เคยได้รับการพูดจามาก่อน แล้วก็ไม่มีพูดรัฐบาลนี้หรอกครับ
นะเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเรียนชี้แจงพี่น้องประชาชนทั่วไปให้ทราบด้วยนะครับ
เพราะถ้ารับฟังช่องทางเดียวมันก็จะกลายเป็นรัฐบาลนี่ ใช้ไม่ได้สักเรื่องหนึ่ง
นะเพราะฉะนั้นทุกคนทราบดีนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยของเราในขณะนี้
ประเด็นที่ท่านกล่าวหาว่ากล่าวว่าผมต้องลาออก เพราะผมบริหารประเทศล้มเหลว
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กับปี สองร้อยห้าสิบเจ็ด มีการชุมนุม มีใครหล่อไหมครับ?
นะอย่าลืมนะผมไม่กล่าวอ้างถึงใครทั้งสิ้นและตอนนี้คนเหล่านั้นอยู่ที่ไหนครับ

เรื่องกรณีการชุมนุมผมรักลูกหลานทุกคน ผมรักเด็ก นิสิตนักศึกษาทุกคน
นั่นคือพลังของแผ่นดินในวันข้างหน้า แต่เราควรจะสร้างความเข้าใจกันได้ไหมครับ
บทบาทอะไรอยู่ตรงไหนใครใครที่จะชี้นำในทางที่ถูกต้อง
ในทางที่สงบ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
ผมถือว่าทุกคนคือเสียงหนึ่งของคนไทยของประเทศไทยผมยอมรับฟัง นะครับ
ก็มีทั้งทำได้ทำไม่ได้ ในเรื่องของกรณีเรื่องของชุดนักเรียน
ถ้าผมจำได้ไม่ผิดตั้งแต่เด็กมาเนี่ย
ผมจำได้ว่าเขาเคยมีคำชี้แจงบอกว่าการแต่งชุดนักเรียนเนี่ย
จะทำให้เกิดการประหยัด ไม่มีการแข่งขันไม่มีความแตกต่าง
ระหว่างการแต่งตัวของคนรวยคนจนผมฟังมาอย่างนั้นนะครับ
หลังจากนั้นมาก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเพื่อให้ทรงผม
เพื่อให้เกิดความแตกต่างให้เกิดความปลอดภัยกับเด็กนักเรียนนักศึกษา
ว่าคนเหล่านี้เมื่อไปเดินอยู่ตามพื้นที่ต่างนอกเวลาเรียน
ก็จะได้ไม่ถูกทำร้าย นั่นคือวัตถุประสงค์แรก

ก็เราไปคิดดูแล้วกันนะครับผมไม่อยากให้ฟัง

ทุกอย่างมันมีอดีตมีความเป็นมาทั้งสิ้นนะครับ
เรื่องต่อไป ในเรื่องของ การ ที่บอกว่าเมื่อสักครู่กับสมาชิกก็ได้กล่าวไปแล้วว่า
ได้มีการ ใช้โทรศัพท์ใช้โซเชียลมีเดียในการขับเคลื่อน
ผมในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ผมมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มีการติดตาม
ก็ทราบว่าในการแพร่ข้อความต่างในโทรศัพท์นั้น
มีคนโพสต์ครั้งแรกสองร้อยคน
จากนั้นเวลาไม่กี่นาที ขึ้นเป็นห้าหมื่นคน
จากแอคเคาน์เดิม ไม่ทราบว่าใช้เทคโนโลยีอะไรนะครับ

หรือในบาง account นั้นจาก account อันเดียวกัน
แพร่ไปหลายช่องทางแต่ตัวเลขที่ออกมาจาก ระยะที่หนึ่งมาช่วงที่สองช่วงที่สาม
มันเท่ากันทั้งหมด มันมีเครือข่ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
นะครับอันนี้ก็กราบเรียน เพื่อทราบเท่านั้นเองนะครับเป็นข้อมูลที่ท่านช่วยเช็คให้ผมด้วยแล้วกัน
อันนี้คือข้อมูลข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบได้และไม่ได้ไปละเมิดสิทธิประชาชน
นะครับเพราะเป็นข้อมูลที่ได้มาจาก ผู้ให้บริการทั้งหลายนะครับที่มีความร่วมมือให้ข้อมูลกับเรามา
การที่จะบอกว่ารัฐบาลไปปิดกั้น ผมไม่เคยอยากจะปิดกั้นนะครับ
แต่ถ้ามันละเมิดจนเกินไป ไม่สุภาพ
ผมคิดว่าสังคมรับไม่ได้วันนี้ท่านก็เห็นอยู่แล้ว
สังคมก็มีปัญหานะครับ ผู้หญิงก็มีปัญหา
ในโทรศัพท์ขึ้นมาทุกชั่วโมง
ในสิ่งที่ไม่ควรจะแพร่ออกมา ไม่ว่าจะชวนเที่ยว
ไม่ว่าจะนัดแนะ ไม่ว่าจะขายหวยบอกหวย
ท่านเคยไหมว่าที่จะให้ประชาชนนั้นลดการ ลด การซื้อ สลากกินรวบ

แต่สิ่งเหล่านี้ทำให้เงินต่างที่เขามีอยู่แล้วที่น้อยอยู่แล้ว
เนี่ย มันยิ่งน้อยใหญ่
ผมคิดว่าเราก็ควรต้องสร้างความคิดหลักคิดตรงนี้ไปบ้าง
แต่ก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะนำไปปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัตินะครับ
ผมจะกลับเรียนชั้นต้นเพียงเท่านี้
เพราะว่าท่านผมก็ฟังท่านมาสองวันเต็มนะครับ
ท่านประธานครับ ผมขอประท้วงท่านนายกรัฐมนตรีครับ

คือเมื่อกี้ที่ท่านนายกพูดพูดพูดเมื่อสักครู่นะผมไม่ติดใจเลยฮะ
คือการโฟกัสที่เพศผู้หญิงอย่างเดียวและการกล่าวโทษปัญหาไปที่ผู้หญิง
คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ควรทำครับผมขอให้ท่านถอนครับ
ผมถอนคำพูดว่าผู้หญิงแต่ผม ผมคงไม่ถอนทั้งหมดได้ประธานครับ
คำว่าผู้หญิงคือสังคมที่ผู้หญิงที่ถูกที่ถูกละเมิด
ผู้หญิงที่ถูกนำมาเป็นสินค้า ผมต้องดูแลเขาไง
เข้าใจไหมครับ ต่อไปครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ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

เศรษฐกิจอย่างเร่งด่วน แก้ปัญหาการว่างงาน
การจ่ายเงินเยียวยา มาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว
การเพิ่มกำลังซื้อ เป็นมาตรการระยะสั้นเท่านั้น
ที่จะประคองเศรษฐกิจให้ขับเคลื่อนเดินหน้าไปให้ได้
ไม่ใช่ต้องการไปสนับสนุนผู้ประกอบการ
เพียงแต่ต้องการให้ผู้การนั้นไม่ยกเลิกการจ้างงาน
นั่นคือความคิดหลักคิดของรัฐบาล
เราไม่สามารถจะให้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
มากกว่ากันน้อยกว่ากันได้

เราดูแลคน หกสิบ ล้านคน

แล้วเราก็คาดว่าเมื่อวัคซีนสามารถจะผลิตออกมาได้
เราก็พร้อมที่จะผลิตใช้ในบ้านของเราและในอาเซียนของเรา

และเศรษฐกิจทั่วโลกเริ่มฟื้นตัวในกลางปีหน้า
ท่านประธานครับเศรษฐกิจไทยหลายคนบอกว่ามัน
แต่ท่านต้องติดตาม อย่างเป็นธรรม
ท่านก็เห็นว่าเศรษฐกิจไทยเริ่มก้าวเดินขึ้นอย่างช้า
ช้านะครับมันเร็วไม่ได้อยู่แล้ว
ที่ลดลง ก็มีหลายอย่างที่ลดลง ในอัตราที่ช้าลงกว่าเดิม นะครับ

ยังไงมันก็ตกแต่มันตกช้าลงไปเรื่อย

แต่ถ้าท่านถามแม่ค้าพ่อค้าตลาดต่างทั่วไปแน่นอนครับ
ในเมื่อคนออกมาน้อยลงนักท่องเที่ยวมาน้อยลง

วันนี้รัฐบาลก็มีมาตรการเสริมเข้าไป
แม่ค้าต่างก็สามารถขึ้นทะเบียนได้

ผมคิดว่าเป็นวิธีการที่น่าจะถูกต้องนะครับ
วันนี้ผมอยากให้ท่านประธานและสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
คุณอาย้อนนึกไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา

ความรู้สึกตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกันไหมล่ะครับ
ตอนนี้เราสามารถจะเดินทางไปไหนมาได้

ไม่ต้องถูกล็อกดาวน์เหมือนอีกหลายหลายประเทศนะครับ

ผมไม่อยากจะกลับไปสู่เวลานั้นอีก
พอเห็นใจประชาชนผู้มีรายได้น้อย
หลายคนอาจจะไม่เดือดร้อนนะครับ
สัปดาห์ที่แล้วนั้นเราก็มีมาตรการเพิ่มเข้ามาอีก
อย่างที่บอกไปแล้วประเทศไทยเป็นศูนย์แห่งการท่องเที่ยว
แห่งความไว้วางใจในเรื่องของความปลอดภัย

เรามีนักท่องเที่ยวจีนที่ถือวีซ่าพิเศษ
คนเดินทางมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ

มีใบแพทย์นะครับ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

ใหญ่ ที่อยู่อาศัยกันมายาวนานในแผ่นดินนี้
เราเคยรักกันเคยเอื้อเฟื้อกันเคยเคารพซึ่งกันและกัน
ผมไม่อยากให้รากฐานทางวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศ
กร้าวเสียหายไปเพราะความไม่เข้าใจระหว่างคนแต่ละรุ่น
ผมขอพูดถึงเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งที่ผมกล่าวไปบ้างแล้ว
สังคมทั่วโลกที่ประสบอยู่ขณะนี้ผมพูดถึงทั่วโลกนะครับ
คือเรื่องกลุ่มที่ถูกชักชวนในโลกโซเชียลมีเดีย
มีข้อมูลให้สืบค้นอยู่มากมายพอสมควร
วันนี้โลกโซเชียลมีเดียทุกการติดต่อสื่อสารจะมีการถูกบันทึก
เขาจะจัดกลุ่มได้ทั้งหมด ว่านิสัยของคนเสพโซเชียลนั้นเป็นอย่างไรแต่ละคน
เหมือนที่พ่อแม่คุยกับลูก พ่อแม่ก็จะรู้จักอุปนิสัยของลูก
ลูกก็จะรู้จักอุปนิสัยของพ่อแม่
ในขณะที่เราติดต่อสื่อสารในโลกโซเชียลมีเดียมากขึ้น
จะมีคนที่รู้จักอุปนิสัยของเรามากกว่าคนที่เรารักและคนที่รักเรา
อุปนิสัยเหล่านี้จะถูกจัดรวบรวมและมีกลุ่มหนึ่งเสมอ
ที่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่นำไปใช้ประโยชน์โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางของเรา
ซึ่งอาจจะยังไม่เคยรับข้อมูลใดมาก่อนเลย
เฉพาะทางเพื่อให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปตามที่อีกฝ่ายต้องการโดยไม่รู้ตัว
อ่านได้โพสต์ได้ฟังได้
แต่อย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างที่เห็นทุกอย่างที่ฟัง
ท่านต้องมีสติปัญญา มีภูมิคุ้มกันที่ดีในการจะตรวจสอบคัดกรองด้วยตัวของท่านเอง
ผมกลับเรียนท่านประธานรัฐสภาไปยังเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
ประชาชนคนไทยทุกคน ขอให้ท่านสนใจ ในเรื่องเหล่านี้
เป็นเรื่องใหญ่ที่สังคมไทยกำลังเผชิญอยู่
ขณะนี้ก็มีตัวอย่างให้ศึกษาในเรื่องนี้อยู่มากมายตามที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ
เพื่อจะเข้าใจได้ว่ากลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามสามารถนำข้อมูลของคนกลุ่มเปราะบาง
ไปใช้ประโยชน์ในการปรุงแต่งความคิดความนิยมได้เสมอ
ไม่คุ้มกันแล้วนะครับ เราจะมาเสียใจทีหลังกับการกระทำ
วันนี้ในวันข้างหน้า ไม่คุ้มนะครับ
ก็ขอให้ระวังในการที่จะนำข้อมูลประเทศของเรา
ไปแพร่ที่ต่างประเทศ ผมได้รับข้อมูลจากนักข่าวข้างล่างนะ
จากปรากฏการณ์เมื่อสักครู่ ว่ามีเบื้องหลังอยู่พอสมควรเหมือนกัน นะ
แต่ผมไม่กล่าวถึง นะลองดูแล้วกันว่าภาพแพร่ไปที่ไหนบ้าง
นะครับ ก็เสียใจ มันไม่เคยเกิดขึ้นในสภาของเรามาก่อน
รัฐบาลมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลและฟังความคิดเห็นจากคนทุกกลุ่มทุกฝ่าย
แล้วก็ยินดีที่จะฟังข้อเรียกร้องและพร้อมจะร่วมมือกันแก้ปัญหา
แต่ทุกคนต้องตระหนักด้วยว่าเราต้องไม่ไปริดร้อน
สิทธิของคนอื่น ตลอดจนความคิดความเชื่อที่แตกต่างของแต่ละคน
ไม่ว่าจะแง่มุมด้านวัฒนธรรม จารีตประเพณีค่านิยม และความศรัทธา
ทั้งนี้สิ่งสำคัญก็คือเรายังคงต้องคำนึงถึงคนส่วนใหญ่เป็นหลัก
ในเรื่องของการ ประชุม วิสามันในครั้งนี้
ผมเห็นด้วย หากจะมีการตั้งคณะทำงาน ศึกษา
แนวทางที่เสนอมาจากในรัฐสภาสองวันมานี้
นำไปสู่การพูดคุยหาทางออก นะครับ
โดยเอาทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ทั้งรัฐบาล รัฐสภา ผู้เห็นต่าง
หรือผู้ที่ อะไรก็แล้วแต่
ก็คุยกันให้รู้เรื่องแล้วกันนะ

มันจะต้องนำสู่การปฏิบัติให้ได้
แล้วไปหามาก็แล้วกันใครจะมาร่วม
เพราะผมก็ยังกังวลอยู่ว่าจะไปพูดกับใคร
จะเจรจากับใครเพราะไม่มีใครเป็นหัวหน้า

คงจะต้องหาสถานที่กว้างๆหน่อยแล้วกันนะฮะผมว่า
แต่ผมคิดว่าทำได้นะครับผมพูดให้มันหายเครียดเท่านั้นเอง
การประชาชนกลุ่มอื่นที่เขาไม่ได้ออกมาชุมนุมผมยินดี
ถ้าข้อร้องใดที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นความต้องการ
ของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ผมขอสงวนสิทธิ์ นะ

เมื่อวานนี้ในเรื่องของการลาออกอะไรออก
การแก้ไขรัฐธรรมนูญมันก็อยู่ในขั้นตอนมันอยู่แล้ว

เมื่อกี้มีหลายท่านโยนกลับมาที่ผมอีก
การแก้ไขมนุนเป็นเรื่องของใครเป็นเรื่องของสภา
ผมก็สนับสนุนในฐานะรัฐบาล
ฝ่ายบริหารเขามีอยู่สามฝ่ายไม่ใช่หรือ
ฝ่ายบริหารนิติบัญญัติ และยุติธรรมตุลาการ
หน้าที่ใครหน้าที่ใครก็ทำร่วมมือกันได้ก็ร่วม
ก็เท่านั้นเองผมไม่ไปอาจก้าวล่วงกับท่านนะครับ
แล้วดูที่มันจะจบง่ายหรือไม่ง่ายจบได้หรือไม่ได้
ผมไม่เคยยึดติดกับตำแหน่งนะครับ
หลายท่านผมบอกผมอยากอยู่อยู่ยาวอยู่นาน

ถ้าไม่ถามคนร่างรัฐมนูลโน่นเพราะผมไม่ได้เป็นคนร่าง
ผมคิดว่าทุกคนก็ปรารถนาดีทั้งหมดนั่นแหละ นะ
บางครั้งท่านก็พูด ด้วยอารมณ์ของท่านไปบ้างอะไรไปบ้าง
ท่านก็เอามาไล่ผมทุกวันอยู่เนี่ย
นะ ให้ความเป็นธรรมกับผมบ้างนะครับ
สิ่งสำคัญที่สุดคือ ผมจะไม่ตัดช่องน้อยแต่พอตัวเพื่อหนีปัญหา
ผมจะไม่ละทิ้งหน้าที่โดยการลาออกในยามที่ชาติบ้านเมืองมีปัญหา
เหมือนคนที่เพิ่งฟื้นไข้หรือเหมือนคนอื่นๆที่หนีปัญหา
ยามที่ทุกคนต้องช่วยกันประคับประคองให้ก้าวเดินไปข้างหน้า
ผมยังคงจะแก้ไขปัญหาต่างที่ยังรอรับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
จากนั้นสิ่งที่รัฐบาลทำในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
หลายคนบอกรัฐบาลไม่ทำอะไรเลย ใช้เงินอย่างเดียว
ผมถามว่าถนนรถทางรถไฟรถไฟฟ้า เกิดขึ้นสมัยไหน
ก่อนหน้านั้นทำแค่ไหนมีกี่สายมีกี่เส้น

แต่เพิ่มขึ้นแล้วประชาชนมีความสุขใช่ไหม
เรามีกำลังที่จะดำเนินการได้เราก็ทำ
ก่อนหน้านั้นงบประมาณก็ไม่ห่างกันมากนักหรอกครับ
นี่ฐานะก็ไม่ได้ห่างกันมากสี่สิบกว่าเหมือนเดิม
วันนี้มันเพิ่มขึ้นเพราะอะไรเพราะการกู้เรื่องโควิด
กู้ดูแลประชาชน ท่านก็มายกว่ารัฐบาลนี่กู้หนี้มาก
มาสี่ห้าปีมาแล้วไปดูตัวเลขสิครับหนี้สาธารณะ
มันก็คงสภาพอยู่อย่างเงี้ย สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม
ท่านจะเอาตัวเลขที่มันมั่วมาพูด
ผมไม่ใช่คนที่ฟังไอ้คนมาเพชรทูลอย่างเดียว
ไม่มีหรอกครับใครมาอย่างนั้น
ผมด่าไล่กลับไปทุกคนนั่นแหละ เพราะผมอ่านเองได้
สงสัยผมก็เรียกมาถาม ตัวเลขมันเป็นยังไงมันใช่หรือเปล่า
ผมไม่ได้หางานอยู่บนหอคอยนะครับอย่างที่ท่านคิด
เรื่องรัฐมนูลนั้นมีจุดยืนอยู่แล้วนะครับ
ก็ได้ชี้แจงในรัฐสภาไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
การได้ชัยชนะกัน ท่ามกลางซากปลักหักพังของบ้านเมือง
คุ้มค่ากันไหมครับ คุ้มค่ากันไหมผมถามดิ
มันจะไม่เหลืออะไรอีกเลย สิ่งที่ท่านคาดหวังว่าท่านจะเปลี่ยนแปลง
ดุลแห่งอำนาจเปลี่ยนแปลงอำนาจเปลี่ยนมันจะไม่เหลือให้ท่าน
แม้แต่น้อยนิด สงสาร ลูกหลานประชาชน
เยาวชนที่ท่านว่าท่านห่วงท่านรักเขานั่นน่ะ ท่านคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่า
ท่านจะเอามา ขับเคลื่อนทางการเมืองไปด้วย
เอาแล้วนะครับ เจ็บท้องอะ
ผมก็ฟังท่านท้องขึ้นมันสองวันแล้วนะอืมขอผมได้พูดบ้างแล้วกันนะ
ผมพูดน้อยสุดอยู่แล้วครั้งเนี้ย นะแล้วก็พูดอย่าง
อะไรล่ะ สุภาพที่สุดแล้ว พร้อมรอยยิ้ม
ไม่โกรธเครื่องใคร ก็กดไปก็เท่านั้นน่ะ ใช่ไหม
ใครก็เท่านั้น ไปให้ร้ายใครก็เท่านั้น
พระท่านสอนว่ามันจะกลับไปที่ตัวผมเองไม่มีความสุข นะ
กรรมใดใครทำใครก่อก็รับไป จะทำบุญทำกุศลก็มีไม่มีใครช่วยได้
นอกจากต้องทำด้วยตัวเอง ท่านประธานรัฐสภา
ท่านสมาชิกและพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ
ผมจะทำหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพื่อร่วมมือกับทุกฝ่าย
ทุกอย่างเพื่อจะเดินหน้าอย่างเต็มความสามารถ
เพื่อขับเคลื่อนประเทศให้เดินต่อไป
จนกว่าจะไม่มีโอกาสได้ทำตอบชัดไหมครับ

ขอบคุณที่ใช้เวลาสองวัน นะ ก็ขอให้ใช้เวลาสองวัน
หรือข้อมูลทั้งสองวันนี้ใช้อย่างเป็นประโยชน์
เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้ได้อย่างแท้จริง แล้วก็สร้างความเข้าใจ
กับบรรดาเยาวชนลูกหลานของท่านไม่ใช่ลูกท่านไม่ใช่หลานท่าน
แต่ท่านต้องห่วงลูกหลานคนอื่นเขาด้วย ถ้าลูกหลานท่านไม่ได้ไป
ท่านก็ห่วงลูกหลานคนอื่นที่เขาไปด้วย นั่นแหละครับคือคนไทย
อย่าทำอะไร ที่มันเกิดความเสียหายกับชาติบ้านเมือง นะครับ
สิ่งที่ระมัดระวังที่สุดก็คืออย่าเอาต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง
กับกิจการในประเทศไทยเรามีอธิปไตยแผ่นดินของเรา
อย่าเอาเข้าเข้ามา มันอันตรายที่สุดเลย
ช่วงนี้เป็นช่วงของการคั่วอำนาจกันอยู่
มันไม่ใช่มีปัญหาเฉพาะเราอย่างเดียวนะครับ
ก็ขอเตือนไว้เท่านั้นเอง นะ
เมื่อสักครู่มีเหตุการณ์น่าตกใจเกิดขึ้น ผมไม่ได้กล่าวอ้างใครนะ
ขอพูดหน่อยเถอะ เมื่อกี้มีนักข่าวข้างล่าง
เขาแจ้งมาเขาบอกมีการเตรียมไว้แล้ว
ช็อตเด็ด เพื่อจะเตรียมแพร่ไปสู่เวทีโลก
เลือดตกยางออกผมก็ไม่รู้เหมือนกันขอบคุณครับสวัสดีครับ